คุณแม่ของลักกี้ก็บอกฝากอาจารย์ไว้หน่อยจะไปธุระมาทราบข่าวจากคุณยายของลักกี้บอกคุณแม่ถูกจับ

เคยคิดโกรธลูกสาวบ้างไหมครับ

ชีวิต พ่อแม่ก็ลำบาก ก็ภาวนาให้ลูกกลับมาหาหลานเร็วๆ ค่ะ ร้องได้ ร้องได้ กติกาการแข่ง
ขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
แน่นอนเปิดไทยรัฐทีวีมานะครับ
ช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ช่วงเวลาแห่งการให้กำลังใจ

เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เป็นตอนพิเศษในตอนที่ชื่อว่า
นักสู้รุ่นจิ๋ว เช่นเดิมค่ะถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วแต่เงินรางวัลของเราไม่จิ๋วค่ะ
ร้องได้ครบสิบเพลงรับไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทครับ
ก็เราก็อยู่กันกับนักสู้รุ่นจิ๋วที่มีความอยากจะพบคุณแม่
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากปณิธานของเธอค่ะที่มารายการของเราคือ
อยากจะได้เงินเป็นค่าตัวเครื่องบินเพื่อให้คุณแม่กลับจากญี่ปุ่นนะคะ
มาสู่เมืองไทยและจะได้พบหน้ากันสักทีหลังจากที่ไม่เจอกันนานมาก
เรามาย้ำกับเรื่องราวภาพชีวิตของเธอกันอีกครั้งหนึ่งเลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงซีนัทนามสกุลยากูบู ชื่อเล่นซีน่า อายุ สิบสาม ปี
เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนท่านารายวิทยา จังหวัดสกลนครค่ะ
ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคนค่ะ มีคุณตา คุณตาอายุห้าสิบหกปีค่ะ
พิการข้างขาค่ะ อุบัติเหตุค่ะทางรถ คนที่สองคือคุณยายค่ะ
คุณยายอายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ มีอาชีพรับจ้างเกี่ยวข้าว แล้วก็อาชีพที่สองก็คือ
ล้างจานตามงานวัดงานศพอะค่ะ แล้วก็รับจ้างทั่วไปค่ะ
คนที่สามคือน้องหนูเองค่ะแอนเจิลอายุหกขวบค่ะ
คนที่สี่ยาย่าค่ะเป็นลูกของน้าค่ะอายุเจ็ดขวบค่ะ
พ่อแม่เขาไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ พ่อแม่ของยาย่าส่งเงินมาเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ชีวิตของหนูนะคะ แม่ของหนูเป็นคนสกลนคร พ่อของหนูเป็นคนประเทศกาน่าค่ะ
แม่กับพ่อมาพบกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วแม่ก็คลอดหนูได้เก้าเดือน
แม่กับพ่อก็เลิกลากัน และแม่ก็ไปมีชีวิตใหม่กับมีครอบครัวใหม่ค่ะ
คุณแม่ก็มีลูกด้วยกันกับแฟนใหม่สองคน
ชื่อลักกี้กับแอนเจิลค่ะ หนูรักน้องหนูมากค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละพ่อแต่ว่าก็รักน้องค่ะ
เลี้ยงซีน่ามาตั้งแต่เล็กๆซีน่าเขาก็เป็นเด็กกตัญญูต่อ
พ่อแม่ตายายเขาก็ไปทำงานหาเงินช่วยตากับยาย
ก็เอาไปโรงเรียน
แม่ซีน่าเขาไปทำงานที่กรุงเทพเป็นแม่บ้าน

มีอยู่วันหนึ่งสถานทูตญี่ปุ่น
เขาโทรมาแจ้งว่าคุณแม่สว่างรู้หรือเปล่าว่า

แล้วเขาก็ช่วยไม่ได้
เกือบช็อกเดินไปวกไปวนมาอยู่ที่ทุ่งนา
พอหนูได้ยินว่าคุณแม่ได้ไปติดคุกที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
หนูก็เสียใจมากแล้วก็มานั่งร้องไห้คนเดียวค่ะ
เขาบอกว่าค่าปรับสองล้านเยนใช้หนี้วันละหมื่นเยน

ตอนนี้ทำงานใช้หนี้อยู่ในเรือนจำ ทำงานเย็บผ้าค่ะ
แล้วก็ทำในโรงอาหาร
คุณแม่บอกกับซีน่าไหมว่าอยากกลับบ้าน

ทุกครั้งที่เขียนมา คุณแม่บอกว่าคิดถึงซีน่าไหม

ตอนนี้หนูทำงานใช้หนี้เขาหมดแล้ว
และมีข่าวดีบอกทุกคนด้วย
มีความหวังจะได้กลับบ้านเร็ว
เพราะทางตมเขามาดำเนินเรื่องส่งตัวหนูกลับแล้วหนึ่งครั้ง
และก็รอครั้งที่สองก็จะเสร็จแต่ไม่รู้เมื่อไหร่
ก็ต้องรอเขาบอกให้หนูเตรียมเงินค่าตัวเครื่องบินไว้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท

ดฟ้าห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคย

น้องซีน่าเด็กน้อยหัวใจไม่เคยท้อขอสู้เพื่อฝัน

ขอต้อนรับน้องซีน่าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเป็นครั้งที่สองแล้ว
สีหน้าวันนี้ลดความตื่นเต้นลงบ้างหรือยังคะ

เพราะว่าวันนี้กำลังใจมาเพียบเลย
ที่นั่งอยู่ด้านล่างนี้นะคะมีใครกันบ้างคะคุณป่า

ทำไมถึงเอาลักกี้ไปอุปการะคะอาจารย์
ผมทำสนามฟุตบอลอยู่ที่แถวเกษตรนวมินทร์นะครับเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว

ครับแล้วก็ คุณพ่อของลักกี้กับคุณแม่เนี่ยก็ไปเตะบอล แล้วก็เขาก็ท้องก็เห็นตั้งแต่คุณแม่ลักกี้ท้อง ค่ะ

ใช่ครับหลังจากนั้นก็คลอดลักกี้มาก็อุ้มมาที่สนาม

ผมก็ผูกพันก็เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆครับตั้งแต่แบบเบาะ แล้วมีอยู่ประมาณสักปีกว่าๆก็เขาประมาณขวบหนึ่งก็เริ่มเดินต่อแตะเนี่ย ค่ะ
คุณแม่ของลักกี้ก็บอกฝากอาจารย์ไว้หน่อย
จะไปธุระ อะไรประมาณนั้นแล้วหลังจากนั้นก็มาทราบข่าวจากคุณยายของลักกี้บอกคุณแม่ถูกจับ

ที่ญี่ปุ่น หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็คุยกับยายเอายังไงดี ยายก็เอาไปไปไปเลี้ยงอยู่พักหนึ่งมั้งแล้วก็บอกไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้ว เพราะว่าค่าใช้จ่ายหลานเยอะ

ผมก็เลยเออเอางั้นเอามาเอามาเลี้ยงเองก็ได้
คือณตอนนั้นก็ยังไม่มีแววการเตะฟุตบอลอะไรใดทั้งสิ้น

เอามาอยู่ด้วยก็เลยฝึกฟุตบอลให้ไม่ใช่ว่าเห็นแววหรืออะไรแล้วแบบอุ๊ยเป็นตัวเต็งแล้วรับมาไม่ใช่แบบนั้น

คือเอามาตั้งแต่สองขวบกว่านี่ยังเดินไม่เก่งเลยนะคะ

แล้วเอามาฝึกเตะฟุตบอลเพื่อให้ได้มีอาชีพ
ใช่ครับ ตอนนี้เขาเก่งมากเขาเก่งมากเลยครับ
พูดถึงความเก่งของเขาเก่งขนาดไหนคะอาจารย์
เขาเป็นคนแข็งแรงมากน่าจะได้กรรมพันธุ์จากพ่อหรือเปล่าไม่รู้

เขายิงบอลหนักนะครับการวิ่งการสปีดเขาจะดี

แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เขาก็เรียนโรงเรียนสายไหมโรงเรียนกทมซึ่งแจกนมฟรีอะไรอะไรเงี้ย

เขาคว้าแชมป์ให้โรงเรียนด้วย โอ้
อย่างนี้อาจารย์ก็ภูมิใจเลยอาจารย์ ก็แอบภูมิใจอยู่ในตัวเขาครับ
ค่ะเขาเรียกอาจารย์ว่าอะไรคะ เรียกอาจารย์ เรียกอาจารย์ตลอด ครับ
คุณลักกี้คุณอยู่กับอาจารย์คุณโอเคไหมแฮปปี้ไหม
ก็มีความสุขดีใช่ไหม นั่นก็คือในส่วนของลักกี้ที่โหห่างจากซีน่าไปนาน
ในส่วนของตัวซีน่าเองก็เห็นบอกช่วยเหลือที่บ้านอย่างเต็มที่เลยสุดกำลัง
จากช่วยงานบ้านแล้วเห็นบอกทำงานด้วยซีน่าทำงานอะไร?
รับจ้างขายของชำค่ะ ซีน่าได้เงินจากร้านของชำกี่บาท
วันละสี่สิบถึงห้าสิบบาทค่ะ ต้องทำอะไรบ้างที่ร้านขายของชำลูก
จัดของแล้วก็เอาของใส่ถุงให้ลูกค้า เวลาเขามาซื้อใช่ไหม
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ทำเต็มวันได้วันเท่าไหร่ วันละ หกสิบ
ถ้าเย็นอย่างเดียว ก็ประมาณยี่สิบสามสิบ ได้เงินเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ไปโรงเรียนค่ะ ไปโรงเรียนแล้วแบ่งให้ยายไหม แบ่ง
แบ่งให้น้องไหมแบ่งเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ
สนุกไหม นอกจากที่ร้านขายของชำแล้วงานบ้าน สนุก
น่าช่วยอะไรคุณยายบ้าง ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็ ซักเสื้อผ้า
ซักเสื้อผ้าใครบ้าง น้องแล้วก็ยายค่ะ ค่ะ ก็ซักหมดทุกคน
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไร เกรดเฉลี่ยเป็นไงลูก มหนึ่งค่ะ
เทอมนี้ไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าไปร้องเพลงบ่อย
เทอมนี้ได้เกรดเท่าไหร่ สามจุดสามหนึ่ง
อันนี้แบบว่า ไม่ค่อยได้ ยังไม่ได้ไม่ได้
แล้วแบบได้แบบได้ประมาณเท่าไหร่
เทอมปหกได้สามจุดเก้าแปดค่ะ ปหก
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่เรียนดีนะคุณยายนะจัดว่าอยู่ในขั้นเรียนเก่งเลยทีเดียว
แล้วก็เอาตัวรอดได้รู้จักช่วยเหลือทางบ้าน
แล้วก็ยังมีความกระตันยูนะครับต่อบุพการี
เรียกว่าเป็นเด็กดีคนหนึ่งในสังคมทีเดียวนะครับถ้าโตขึ้น
คุณยายโอเคกับหลานไหมคะ โอเคค่ะ
มีความสุขไหมคะ มีความสุขที่ได้เลี้ยงหลานไหมคะ มีความสุข
ค่ะ คุณยายอยากพูดอะไรกับซีน่าบ้าง
ก็ ดีใจทั้งรักซีน่ามากที่สุดเลยค่ะ ซีน่าอยากพูดอะไรกับคุณยายไหม
รักยายมากที่สุดในโลกเลย
แองเจิลพี่ซีน่าดีกับแองเจิลไหมคะ ดีค่ะ
เจลรักพี่ซีน่าไหมรักค่ะ
พี่ซีน่าไปทำงานแล้วแบ่งตังค์ให้แองเจิลกินขนมไหมคะ แบ่งค่ะ
งเจิลรักพี่ซีน่าแค่ไหนไหนลองทำมือสิกว้างแค่ไหนเหรอ
รักมากเลยค่ะ แล้วยาย่าล่ะคะ รักพี่ซีน่าไหม?
รักรักที่สุดในโลกเลยค่ะ รักที่สุดในโลกเลย
เอางี้เดี๋ยวให้พี่ซีน่าร้องเพลงก่อนอีกสักเพลงหนึ่งพร้อมยัง
พร้อมค่ะ โอเค นะครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ
วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สามเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทครับคุณผู้ชม
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

เป็นไง ก็คุ้นค่ะ คุ้นนะ
รู้จักเพลงนี้ไหมคะคนดี รู้จักค่ะ เคยร้องไหม
ไม่เคย เคยนานหรือยัง เคยค่ะเคย นานแล้วค่ะ ตอนนี้กังวลมากเลยใช่ไหม หายใจลึกๆก่อนนะ คะ นะ นะ
ตอนนี้คือถ้าหยุดรับ สองหมื่น บาทนะครับถ้าสู้ต่อก็มีโอกาสลุ้น
หรือเหลือหนึ่งหมื่นบาทในกรณีที่ร้องผิดนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
สีหน้าครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

เพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

สีหน้าครับแผ่นแรกแผ่นไหนครับ

คำที่สามคือร้องผิดได้หนึ่งคำ
ถ้าไม่ไหวเลือกต่อได้อีกมีสิทธิ์เลือกได้อีกสองแผ่นแล้วร้องผิดได้หนึ่งคำก็ยังอยู่

เดียวลุยแต่ถ้าคิดว่ามันไม่ไหวเปิดอีกเปิดอีกนะคะคิดค่ะ
ตัดสินใจให้ดีนะครับตัวช่วยเหลืออยู่อีกสองแผ่นนะครับ
ตกลงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้เลือกไปแล้วคือแผ่นที่สาม แผ่นต่อไปนะครับ

ซีน่า

เป็นใครคะ เป็นพี่ที่

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณกิ่งแก้ว นี่พี่นี่พี่เป๊ก

นะคะ ตอนนี้พี่เป๊กกี้อยู่กับ อ่าค่ะ

การแข่งขันเกมเดี๋ยวพี่กิ่ง

ก่อนมา

คะคนดี อ่าสีหน้า โอเคค่ะ

เป็นไหม พี่ร้องให้ เป็น

หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะหรือไง เออใช่
ร้องเลย

คำอย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัน แล้วก็

ฟ้ามามัวยังจะหวน

เมื่อไร

นนา ช่วย
ส่งข่าวมาแน่นาจะได้
ไหม หากพี่กลับมา

ฝากน้องบ้างนะ เออ
ให้คอยเกิด

เสื้อใหม่ อย่าคอยยิ่งงา
กลับมายามน้ำใจ หากเธอ
มาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน พี่กิ่งแก้ว ขอบคุณมาก
นะคะ อันนี้ลูกคอพี่

ไม่ใช้

เพราะฉะนั้นก็จะใช้สิทธิ์ตัวช่วยนะครับนั่นก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาถึงเพลงที่สามครับเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทครับ
มาที่พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

ค่ะ
อยากมีเวลามาเยี่ยมมะนาบ้างนะพี่นะ
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้อง
คนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามมัว
ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านนะ
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม

หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั้งนะ
อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ
หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิ
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต